กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดเผย
ผลการลงพื้นที่ตรวจสอบตลาดสดและตลาดนัด
ทั่วประเทศนะคะซึ่งผลการตรวจสอบพบว่า
ปลาหมึกกรอบปนเปื้อนสารฟอร์มาลีนมากที่สุดนะคะ
แล้วก็ออกมาเตือนด้วยว่าหากรับประทานมาก
อาจเสียชีวิตได้ค่ะ นายแพทย์วชิระเพ็งจันทร์
ธิบดีกรมอนามัยเปิดเผยว่าในรอบปี สองพันห้า
กรมอนามัยได้สุ่มตรวจอาหารทะเลในตลาดสดและตลาดนัด
ในสี่ภาคจำนวน สามสิบเก้า แห่ง สองร้อยเจ็ดสิบสาม ตัวอย่าง
พบการปนเปื้อนฟอร์มาลีนจำนวน สามสิบห้า ตัวอย่างค่ะ
โดยอาหารทะเลที่พบการปนเปื้อนมากที่สุดคือปลาหมึกกรอบ
อยู่ที่ร้อยละสามสิบสี่จุดหกสอง รองลงมาคือปลาหมึกสดนะคะร้อยละยี่สิบจุดห้าหนึ่งค่ะ
ซึ่งหากรับประทานอาหารที่ปนเปื้อนสารฟอร์มาลีนเข้าไปในปริมาณมาก
จะเกิดพิษต่อระบบทางเดินอาหาร
มีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงหัวใจเต้นเร็วแน่นหน้าอก
อาเจียนปวดท้องอย่างรุนแรงหมดสติ
และถ้าปล่อยทิ้งไว้อาจเสียชีวิตเพราะว่าระบบหมุนเวียนเลือดนั้นล้มเหลวค่ะ
นายแพทย์วชิระกล่าวต่อด้วยนะคะว่า
จากข้อมูลเฝ้าระวังโรคจากสำนักระบาดวิทยาปี สองพันห้า
พบว่าผู้ป่วยโรคอาหารเป็นพิษ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบแปด คน
ผู้ป่วยโรคอุจจาระร่วง หนึ่งล้านเก้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด คน
และมีผู้เสียชีวิต สิบสอง คนค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะอยากจะแนะนำให้ประชาชนควรเลือกซื้ออาหารทะเล
จากแหล่งที่เชื่อถือได้เช่นตลาดสดน่าซื้อของกรมอนามัยนะคะ
โดยผู้ประกอบการมีบทบาทหลักที่ต้องดูแลเรื่องของความปลอดภัยของอาหารทะเล
จำหน่ายอาหารทะเลที่สดและใหม่
แล้วก็จะต้องทำความสะอาดภาชนะด้วยน้ำผสมน้ำคลอรีนที่มีความเข้มข้น
ขณะที่เมื่อประชาชนซื้ออาหารทะเลมาแล้ว
หากไม่รับประทานทันทีควรเก็บใส่ตู้เย็นเพื่อชะลอการเน่าเสีย
ก่อนที่จะนำมาปรุงอาหารก็ต้องล้างด้วยน้ำสะอาดหลายครั้งนะคะ
ที่สำคัญยึดหลักกินร้อนใช้ช้อนกลางล้างมือ
เพื่อที่จะลดกลุ่มเสี่ยงขออภัยนะคะ
เสี่ยงที่จะเป็นโรคอาหารเป็นพิษหรือว่าอุจจาระร่วงนะคะ
ส่วนตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ก็มีข้อมูลนะคะว่า
หากร้านอาหารที่ละเมิดด้วยการใช้วัตถุ
ห้ามใส่ในอาหารใส่ลงไปในอาหารนะคะ
หากตรวจพบจะถูกปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะคะ
จำคุกไม่เกินสองปีหรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ก็มีโทษตามกฎหมายที่สำคัญทำให้ผู้บริโภค
มีความเสี่ยงกับเรื่องของสุขภาพด้วย